คุณผู้ชมครับหลายครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนอกจากจะเยี่ยมประชาชน
แล้วก็ทรงดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนแล้วนะครับ
ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
และหนึ่งในศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามของจังหวัดภาคใต้
นั่นก็คือการแสดงมโนรานั่นเอง
ติดตามเรื่องนี้นะครับผ่านเรื่องราวของครูมโนราท่านหนึ่ง
จากรายงานของไทยรัฐทีวีครับ
แม้จะผ่านมานานเกือบสี่สิบปี
แต่นายเฉลิมแก้วพิมพ์ในวัย เจ็ดสิบหก ปี
ศิลปินพื้นบ้านมโนราชาวจังหวัดปัตตานี
ยังคงจดจำเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เป็นอย่างดี
เพราะเป็นวันที่เขาได้แสดงมโนราต่อหน้าพระพักษ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นครั้งแรกในชีวิต

ที่ชอบรำมโนรามาตั้งแต่อายุสิบขวบ
จากการได้เห็นมโนราเดินโรงออกไปร่ายรำแสดงตามบ้าน
จึงขอฝึกเรียนจนกลายเป็นครูสอน
และเปิดคณะมโนราของตัวเอง
ใช้ชื่อว่าเฉลิมประพา
รับงานแสดงตามที่ต่าง

ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
กระทั่งวันหนึ่งได้รับจดหมาย
ให้ไปร่วมรำถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินยังวัดช้างให้
ในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ

และมโนราล่ายนิ่มนวล
เฉลิมเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่า
พื้นที่ในวัดช้างให้เต็มไปด้วยประชาชน
ที่รอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
แม้อากาศจะร้อนแต่ทุกคนกลับรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ

และทันทีที่ได้ยินว่าเสด็จพระราชดำเนินถึงแล้ว
วงดนตรีก็พากันบันเลงไปตามท่วงทำนอง

ที่เริ่มไล่รำไปตามท่าของตัวเองแบบไม่ได้นัดหมาย
พระองค์เสด็จแล้วในหลวงเสด็จแล้วก็ปั๊บปั๊บปงจึงก็รำเลยลูกพระองค์ถึงมาพอดีรำแต่ละท่าที่รำมันไม่ได้นัดไม่ได้แนะไม่ได้ กำหนด ชาวบ้าน นึกจะรำก็รำ ไม่ไม่ได้กำหนดท่าไม่ได้ซ้อมเลยไม่ไม่ เพราะผู้อยู่มอ มันเวลาอยู่สงขลา
มโนราเสี่ยงอยู่หน้าวัดช้างให้
ท่านถามว่า รำอะไรบอกรำมโนรา

บอกรำรำได้ครับเด็กก็รำได้

พระองค์ว่างั้นบอกทำได้ครับ
การรำของมโนราทำให้พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงสนพระไทยจนรับสั่งสอบถามถึงการแสดง
และเครื่องดนตรีที่นำมาประกอบ
ถือเป็นการจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจ
ต่อการสืบสารศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้นับแต่นั้นมา

แต่ไปตื่นเต้นตอนที่พอพระองค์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

ถ้าพระองค์นั่งปู่เข้าไปใกล้ไม่ได้

พอพระองค์ลุกขึ้นยืน ปู่ก็เข้าไป
รูปพระบาท มาเช็ดบนหัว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
มีใครสักกี่คนที่มีวาสนา

แต่ตอนนั้นปู่ไม่ร้องนะ

แต่พอมาคิดทีหลังเวลาที่
เขาสัมผัสอะไรนี่ปู่

สายพระเนตรที่พระองค์มอง
มองมามีแต่ความเมตตาปราณีลูก
ไปได้ พระองค์เป็น มิ่งขวัญของประชาชน

ไม่ว่าจะสูงจะต่ำจะดำจะขาว
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถอะลูก
เฉลิมแก้วพิมพ์จะอยู่ในวัยชราแล้ว
แต่ทุกวันนี้ยังคงถ่ายทอดความรู้การแสดงมโนรา
ให้กับเด็กและผู้ที่สนใจ
เพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน
ตามที่เคยให้คำมั่นไว้กับพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ให้เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้

เพียงแต่พูดว่าให้รักษาไว้
อยากให้คือมันไม่มีอะ

นั่นคือคือพระองค์ท่านต้องการแบบนั้น

ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัสและเราก็ต้องรับ จุดธูปเทียนใส่กันมาก กันพลูกราบคน
แล้วไหวเทพจุติจากทวันแม่เออจากแต่จันดาวดึงสาแม่นะ แล้วแม่ถือกำเนิดลงเกิดมา คือแม่สีมาลาและองค์สำคัญ